คุณผู้ชมคะพาไปที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
แม่ค้าขายข้าวแกงปะทะกับเจ้าหน้าที่เทศกิจนะคะ
เจ้าหน้าที่นี่เป็นสิบคนเลยนะคะประเด็นก็คือ
มีการวางร้านลุกล้ำพื้นที่ทางเท้า
แต่ทางแม่ค้าขายข้าวแกงก็บอกว่าอรุมอร่วยหน่อยได้ไหม
คนทำมาหากินก็ช่วยช่วยกันหน่อย

เจ้าหน้าที่เทศกิจประมาณสิบคนนะคะ

ขายข้าวแกงในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ว่าขยับร้านให้มันตรงกับเส้นขาวหน่อยได้ไหม
เพราะมีคนร้องเรียนว่าวางตู้ใส่อาหารบนทางเท้า
แถมกันศาสตร์ผ้าใบเนี่ยมันรุกล้ำทางสาธารณะ
คนที่สัญจรไปมาเขาได้รับความเดือดร้อนและมันเสี่ยงอันตราย
ก็คืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพจะมีเจ้าหน้าที่เสื้อสีขาวไปชี้แจง
ว่าเนี่ยดูพื้นที่แล้วร้านขายข้าวแกงตรงนี้ขยับเข้าไปได้อีกนี่
ขยับเข้าไปหน่อยได้ไหมไม่ได้เลือกปฏิบัตินะ
ร้านอื่นเขาก็แก้ไขกันหมดแล้วเหลือร้านนี้นั่นแหละ
มันก็เลยโตเถียงกันนะคะปะทะคารมกันอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิป
ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นอาคารพาณิชย์เปิดเป็นร้านขายข้าวแกง
ริมถนนเรียบคลองชลประธานสายสามท่ายางเขื่อนเพชร
ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
คือปกติทางเทศบาลตะบนท่ายางเขากำหนดพื้นที่ผ่อนผัน
ตั้งร้านขายสินค้าระยะจากตัวอาคารสิบเมตร
แต่ร้านขายข้าวแกงร้านนี้ร้านเดียวฝ่าฝืน
คือมีการตั้งเต็นต์เป็นกึ่งถาวรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ลุกล้ำพื้นที่ไปอีกสักประมาณสองเมตร
นี่เราทำภาพให้ดูแบบนี้จะได้เข้าใจนะคะ
แม่ค้าขายข้าวแกงก็อายุหกสิบแล้วอะค่ะ
ก็ยอมรับว่าก็แหมมันก็ลุกล้ำจริงก็ยอมรับแหละนะ

คนทำมาหากินต้องหาเลี้ยงครอบครัว
ต้องจ่ายค่าเช่าค่าใช้จ่ายก็เยอะเศรษฐกิจก็ไม่ดี
เสียเงินทำเต็นต์ทำกันศาสตร์บังแดดตั้งสองหมื่น
ถ้าไม่มีกันศาสตร์บังแดดลูกค้ามากินข้าวก็ลำบาก
ไหนจะแดดร้อนถ้าวันไหนฝนตกก็ตากฝน
คือมันลุกล้ำไปนิดหน่อยเองอรุมอร่วยได้ไหม

แล้วเสียเงินทำไมอีกจะเอาเงินจากที่ไหน
ร้านก็ไม่ได้ไปกีดขวางการจราจรอะไรขนาดนั้น
ขอทำมาหากินหน่อยไม่ได้เหรอ
คุณผู้ชมลองฟังเสียงแม่ค้าดูนะคะ
ที่ว่าเออแออัดหรือเป็นจิตจราจรเขาฉันก็ไม่ว่าฉันก็ทำให้ ส่วนรวมแต่นี่การค้าอยู่ใช้
เนี่ยมีอะไรเนี่ย เวลาเนี่ยป้ายก็ไม่ให้ตั้ง ป้ายก็ให้รื้อ ดูนู่นขนาดนี้ อืม อืม แต่จริงๆก็คือตัวเราเรารู้อยู่แล้วว่าเออมันล้ำแต่ว่ามันก็นิด หน่อยขอ รู้ นิดหน่อยขอว่านิดหน่อยคือว่า
แค่ว่ามันน้อยที่หน้าบ้านมันน้อย

มันจะมีเส้นขาวแบบนี้แล้วเห็นไหมคะแกลุกล้ำมาแบบนี้

มาฟังความทางฝั่งเจ้าหน้าที่บ้างค่ะ
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่ายางในเทียนชัยคชานัน
ก็บอกว่าจากคลิปที่เห็นน่ะนะคะ

ให้ร้านขายข้าวแกงขยับให้มันตรงกับเส้นขาวที่เป็นเส้นผ่อนผัน
เพราะว่าเนี่ยร้านเดียวเลย
ข้าวแกงร้านนี้ร้านเดียวที่ฝ่าฝืน

เจรจาแล้วสามครั้งมันไม่เป็นผล

เพราะถ้าทางเทศบาลยอมร้านขายข้าวแกงร้านป้าร้านเดียว อ่าแล้วร้านอื่นล่ะ อ่ามันก็จะไม่เป็นธรรมนะ มันก็จะส่งผลต่อการปรับปรุงพัฒนาเมืองและจัดระเบียบแบบพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดยอมร้านป้าร้านเดียวร้านอื่นเขาจะว่ายังไง ครับ อ่า